อันนี้นะครับถือว่าเป็นพิษรักแรงหึงนะครับ
ทำให้ฝ่ายชายใช้มีดแทงฝ่ายหญิงจนเสียชีวิตคาที่นอน
แล้วก็ใช้มีดด้ามเดียวกันในการแทงตัวเอง

แล้วก็นอนกอดฝ่ายหญิงหายใจรวยรินนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยนะฮะ
แล้วก็ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเจอนะครับ
ก็พบสภาพว่าผู้ชายกำลังกอดผู้หญิงอยู่
ส่วนผู้หญิงกลายเป็นศพแล้วไร้ลมหายใจแล้วนะครับ
ส่วนฝ่ายชายเจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำตัว

เพราะว่าแทงตัวเองเข้าไปที่คอละหนึ่ง

แล้วก็ที่แขนรวมสามแผลสามจุดนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านงามเจริญสามหมู่เจ็ด
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชมบุรีนะครับ

ก็พบศพของนางสาวอภิญญาสิริจันดาอายุสามสิบเก้าปีครับ

ตรวจสอบพบบาดแผลถูกแทงบริเวณหน้าอกแขนซ้ายและหัวเข่าซ้าย
ข้างกันนั้นพบร่างของนายธีรศักดิ์นาคเปรมอายุ ยี่สิบเก้า ปี

เขาแทงตัวเองแต่ยังไม่เสียชีวิตนะครับ

มีบาดแผลถูกแทงที่บริเวณหัวไหล่คอแล้วก็หน้าอกนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนเร่งเครื่องย้ายนำส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลบางละมุงนะครับ

ก็พบมีดปลายแหลมพร้อมคราบเลือดตกอยู่
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
สอบสวนนางสาวน้อยสุย่านางญาติของฝ่ายชายเล่าให้ฟัง

หลานชายก็มานั่งกินข้าวแล้วก็ปรับทุกข์นะครับ
บอกว่าแฟนนอกใจไปมีผู้ชายคนอื่น
ตนยังได้บอกกับหลานว่าให้ปล่อยวางให้ปล่อยเขาไป

ก็ไม่คิดว่าหลานชายจะก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะครับ
ผู้ชายเขาแทงพี่ผู้หญิงแล้วเขายังโทรไปบอกพี่ด้วยเหรอ เขาเขาโทรไปบอกแฟนจ้ะแฟนของ จ้ะ ว่าเขาแทง ไปบอกแฟนอ๋อครับ
เขาทะเลาะกันบ่อยไหมครับ เขาก็ไม่เคยทะเลาะกันอะ
จับได้ว่าผู้หญิงไม่มีแฟนใหม่ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนี่เหรอ จ้าเพิ่งครั้งเดียวเพิ่งสองวันเนี่ยจ้ะ
ตำรวจก็ได้ทำการตรวจสอบนะครับ
หลักฐานและเก็บรายละเอียดในจุดเกิดเหตุทั้งหมดแล้วครับ

ก็ทราบว่าฝ่ายชายได้ก่อเหตุแทงฝ่ายหญิงก่อน
แล้วก็ใช้มีดเอามากลับมาแทงตัวเองอีกครั้ง

ส่วนความคืบหน้าวันนี้นะครับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
อยู่ระหว่างการรอรับศพจากโรงพยาบาลบางละมุง
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเขามะกอก
ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงนะครับ
โดยครอบครัวก็จะยืนยันดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนอาการของผู้ก่อเหตุตอนนี้ก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ